พรุ่งนี้วันที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ
สำหรับคุณผู้ชมประชาชนที่จะเดินทางไปร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลแล้วก็กิจกรรมน้อมรำลึกสามารถเดินทางไปได้ด้วยนะครับ
เพราะว่าหน่วยงานต่างครับเขามีการจัดรถคอยอำนวยความสะดวกเอาไว้ให้ด้วยครับ
นายประยูนช่วยแก้มรองผู้อำนวยการฝ่ายการเดินรถองค์การขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือขสมกนะครับ
รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการขอสมกก็เปิดเผยนะครับว่าได้มีการจัดรถโดยสารให้ฟรีจำนวน เจ็ด เส้นทางด้วยกันนะครับ
เส้นทางละสิบคัน เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนพ่อแม่พี่น้องที่จะเดินทางไปร่วมกิจกรรมในวันพรุ่งนี้คือ สิบสาม ตุลาคม สองพัน
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
โดยเส้นทางที่หนึ่งนะครับก็เป็นเส้นทางที่เริ่มต้นจากวงเวียนใหญ่ไปยังสนามหลวง แล้วก็จอดรับส่งบริเวณหน้าหน่วยงานบัญชาการรักษาดินแดนครับ
คุณผู้ชมก็ติดตามหน้าจอไปด้วยนะครับ
เส้นทางที่สองครับเริ่มต้นจากหมอชิดไปยังสนามหลวงครับรับส่งบริเวณใต้สะพานพระปิ่นเกล้า
เส้นทางที่ สาม อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสนามหลวงจอดรับส่งบริเวณใต้สะพานพระปิ่นเกล้า
เส้นทางที่ สี่ หัวลำโพงสนามหลวงจอดรับส่งบริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์ครับ
เส้นทางที่ ห้า สนามสุพัชลาศัยสนามหลวงจอดรับส่งที่บริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์
เส้นทางที่ หก สายใต้ใหม่สนามหลวงนะครับก็จะไปจอดรับส่งที่บริเวณหน้ากองสลากเก่าถนนราชดำเนิน
แล้วก็มีรถชัตเทิลบัสด้วยเส้นทางสนามม้านางเลิ้งสนามหลวงครับก็จะไปจอดรับส่งที่บริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์
ทางด้านของท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะฮะ
ก็จะมีการยกเว้นค่าบริการจอดรถยนต์

หรือว่าถ้าเกิดว่าขับรถมาไม่มีที่จอด

ตั้งแต่แปดโมงเช้าของทุกวัน
ตั้งแต่วันนี้เลยไปถึงห้าโมงเย็นของวันอังคารที่สิบหกตุลาคม
ระหว่างรานจอดระยะยาวโซนซีกับอาคารผู้โดยสารทุกสิบห้านาทีด้วย
ตอนนี้ทุกหน่วยงานก็เตรียมพร้อมอย่างเต็มที่
คุณผู้ชมสามารถเดินทางมาได้ก็คาดว่าน่าจะมีการเดินทางมาตั้งแต่วันนี้เลย